แบบทำแถลงยิงตัวตายอะไรอย่างนี้นะคะ
ขายที่สำคัญโพสต์ทั้งภาพโพสต์ทั้งที่อยู่
และข้อความบอกว่าไม่กลัวหรอกตำรวจจับไม่ได้เขาเป็นใครให้รู้ไว้ซะบ้างค่ะ
ชาวสังคมออนไลน์นะคะจำนวนมากเลยแชร์โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพของผู้ใช้ Facebook ชื่ออาร์มตัวน้อยครับผม มีภาพยาบ้าพร้อมอุปกรณ์การเสพครบเลยนะคะ แล้วก็ในคอมเมนต์เนี่ยผู้ใช้ Facebook หนุ่มรายนี้ก็ทิ้งทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่ บอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในตำบลท่าพระจังหวัดขอนแก่นแล้ว
พูดทำนองท้าทายกฎหมายค่ะไม่เกรงกลัว บอกว่าไม่สามารถเอาผิดตัวเองได้หรอก โดยคนในโลกออนไลน์นะคะก็แชร์พร้อมทั้งรุมประณามถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมค่ะ ต้องการให้ตำรวจเนี่ยติดตามจับตัวหนุ่มคนนี้ไปลงโทษโดยเร็ว
จรูญศรีวณิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นค่ะ บอกว่าสืบหาตัวบุคคลใน Facebook รายนี้แล้ว
พบว่าจริงแล้วเนี่ยชายคนนี้ไม่ได้เช็คอินที่ตำบลท่าพระจังหวัดขอนแก่น
โดยก็ระบุว่าตัวเองอยู่ในขอนแก่น
ตอนนี้ก็กำลังประสานตำรวจในพื้นที่นะคะเร่งติดตามตัวแล้ว
ซึ่งความผิดเบื้องต้นค่ะคือพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ถ้าจับตัวได้แล้วและพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จะดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเพิ่มเติมอีก
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มผู้ค้าบางส่วนในจังหวัดขอนแก่น
รายนี้ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานเช่นเดียวกันค่ะ